คุณผู้ชมครับในวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ถ้าหากว่าเราจำเป็นจะต้องขับรถ
ฝ่าน้ำที่ท่วมขังบนพื้นผิวการจราจร

ในช่วงแรกนี้ผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนนะครับ
นี่คือการจำลองรถยนต์ครับ

ถ้าหากว่าน้ำที่ท่วมขังบริเวณขอบถนน
มีความสูงประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร
ก็คือสูงประมาณสักระดับก็คือยางด้านล่างนะครับ
คือเราเนี่ยถามว่าเราจะต้องเปิดประตูลงไปดูรถของเราเองเลยไหม

สังเกตเอากับรถที่ใกล้ๆกับเรา

ขนาดใกล้เคียงกันขนาดล้อใกล้เคียงกัน
ถ้าอยู่ประมาณสักขอบยางด้านล่าง

คราวนี้ไปดูกันต่อรถอีกหนึ่งประเภท

เราขอใช้รถกระบะเป็นตัวเปรียบเทียบในการอธิบายแล้วกัน
ขนาดล้อจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้ว
ถ้าหากว่าระดับน้ำที่ท่วมขังบนพื้นผิวการจราจรเนี่ยนะครับ
อยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตร

คือขับฝ่าน้ำไปได้อยู่
หรือต่อให้ถ้าเกิดว่าระดับน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นมา
อยู่ที่ประมาณสักครึ่งล้อรถนะครับ
อันนี้ก็ยังสามารถขับฝ่าน้ำที่ท่วมขังไปได้อยู่เหมือนกัน
แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าคุณผู้ชมครับ
ถ้าหากว่าระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากกว่านี้แล้วแล้วก็
ถึงขนาดที่ว่าระดับน้ำเนี่ยนะครับ เพิ่มมาจนมิดล้อ นั่นเราจำเป็นจะต้อง
เราจำเป็นจะต้องขับต่อไปแต่มีกำหนดระยะเวลานะครับ
เพราะว่านายวรวุฒิก่อวงพาณิชย์ผู้เชี่ยวชาญ
แผนกทดสอบตามมาตรฐานสถาบันยานยนต์แนะนำ
ไม่ควรจะขับลุยนานเกินกว่า สอง ชั่วโมงแล้ว
เพราะจะส่งผลกระทบต่อเครื่องยนต์
แล้วก็ไม่ควรจะดับเครื่องยนต์เพื่อป้องกันน้ำเข้าเครื่อง
ทางที่ดีที่สุดก็คือหาที่ที่ไม่มีน้ำท่วมขังเพื่อจอดพักนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำต่อไปด้วยนะครับคุณผู้ชมว่า
ถ้าหากว่าเราจะตรวจสอบรถของเราเนี่ยเสียหายหรือเปล่า
เมื่อหากว่าเราต้องขับรถลุยน้ำท่วมขังมา
หาจุดที่พักที่ปลอดภัยที่แห้งสนิทไม่มีน้ำครับ
หลังจากนั้นตรวจสอบดูเลยนะครับว่าน้ำเข้ามาในเครื่องยนต์หรือเปล่า
วิธีการก็คือเปิดผ้ายางปูพื้นตรวจสอบดูว่ามีน้ำไหม
ถ้าหากว่ามีก็ต้องรีบทำความสะอาดแล้วก็กำจัดความชื้นที่เกิดขึ้น
ในตัวรถในเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ
เอาละครับนี่คือคำแนะนำเบื้องต้นโดยทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในช่วงนี้
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันต่อครับ